ดูดีกว่านะคะต่อกันด้วยสีสันวันวาเลนไทยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คนบันเทิงลุกขึ้นมานะคะแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะ
บอกเลยแฟนคลับเห็นแล้วมันชื่นใจค่ะ ไปที่คนแรกดีกว่านี่นางเอกสาวของเรายาย่าอุรัสยาคุณผู้ชม เธอผู้นี้แหละ ชอบลุคนี้มาก
ผู้มีความรักหวานๆกับพี่แบร์นั่นเองค่ะก็ขอแบ่งปันความน่ารักสดใสนะให้แฟนคลับคอลเลกชันภาพนี้เลยคุณผู้ชมดูนะคะดัดผมลอนยาวๆพร้อมกับวาดหัวใจสีแดงโตๆที่ดวงตาโอ้โห
ทำให้นึกถึงประโยคที่ว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ดูแล้วมันช่างละมุนละมัยเกินต้านมาก

อีโมติคอนรูปหัวใจกันเพียบเลย

เป็นประกันบอกรักแฟนคลับด้วยแบบนี้

ต่ออีกหนึ่งสาวค่ะคุณเต้ยจรินพรคุณผู้ชมค่ะ
นี่เธอเติมความต้อนรับวาเลนไทยได้สุดปังเช่นกันนะคะ

คือแบบว่าเขาเรียกว่าดาเมดมันรุนแรงมากเลย
ดูซะก่อนเธอเซ็ตทรงผมนะคะเป็นลอนเออนะเป็นรูปโบแบ๊วแบบนี้
และที่ทำเอาหลายคนหลงไหลไม่ไหวก็เห็นจะเป็นเมคอัพของสาวเต้ย
โทนสีบอกเลยว่ามันฟุ้งฟิ้งมันมีสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ

พร้อมเติมความหวานด้วยการติดสติ๊กเกอร์
ให้มันเป็นรูปหัวใจรอบดวงตาไปเลย
ปกติเธอก็น่ารักอยู่แล้วนะยิ่งมาแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้
น่ารักดีนะขนตรงขนตาเป็นแบบแบ๊วเป็นแบบว่าบาร์บี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่งท้ายหรือเปล่าคนนี้ ขอต่อย คนละ ตามมาติด มิ้นท์ชลิดา มิ้นท์ชลิดา คนนี้ มาในธีมวาเลนไทน์ มิ้นท์ ใช่ คนนี้แหละ คนนี้มาในธีม
มีผ้าคลุมหน้าสวมมงกุฎได้ฟิลแบบควีน
เหมือนฉันเป็นราชินีวาเลนไทย
เมคอัพโทนสีแดงเผยความเซ็กซี่กรุบค่ะ
ดูแล้วทุกองค์ประกอบมันเข้ากันดี
ใครว่าวาเลนไทยจะต้องหวานจะต้องสีชมพูตลอด
อันนี้มันดูมีความลึกลับฉีกออกมาเลยจ้ะ
และคุณผู้ชมค่ะส่งท้ายของจริงคนนี้ขอนำเสนอ

โอ้โหสีผมสีชมพูมาก
คุณจ๋าสุดยอดไปเลย

พี่เอเนี่ยแปลงโฉมเป็นสาวหวานผมสีชมพูนะคะ
จัด makeup สวยทนแบบจึ้งๆไปเลย match costume ขน fur สีบานเย็น
แบบนี้เรียกว่าแจกความสดใสแจกความรักให้แฟนคลับสุดๆเลยนะจ๊ะ ดิฉันชอบเดี๋ยวจะไปลองโพสต์ดูบ้างเอียงคอแบบพี่เอแล้วก็อ้าปากนิดนึง
พี่เอเนี่ยไม่ใช่แค่ภาพนิ่งและเอียงคอนะ

มีแฟนเคยฝากมาถามว่า
พี่แจ๊กกะรีนแบบสัมภาษณ์พี่เออีกมุมนึงได้ไหม
พี่เอต้องมุมนี้เลยค่ะ เนี่ย อย่าง เงี้ยค่ะอย่างเงี้ย ฝั่งเนี้ยต้อง ฝั่งนี้ ใช่ เออ เดี๋ยวผิดองศาความสวย เขา เอียงคอตลอด